อันนี้นี่มาจากเรื่องอะไรกันแน่คุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้นะเขาเคยบวชพระมาแล้วถือมิดดาบมา
แล้วก็มาฟันฟันฟันฟันที่ถนน
แต่นี่ไงเอ๊ะจะเกี่ยวกับเรื่องพวกมนต์ดงมนต์ดำอะไรหรือเปล่า
ที่สำคัญนะพอเจอชาวบ้านนะมองแบบมองแบบตาขวางอะแล้วทำร้ายชาวบ้านด้วยค่ะ โอ้อุ้ย
โอ้ยเนี่ย เขาฟันพื้นแต่ถ้าสมมุติเกิดว่า มีดฟันพื้นอย่างเงี้ยหรอ
เขยิบเข้าไปหน่อยไอ้ตรงย่าเราก็จะเข้าใจว่าเขามาถางย่า
หรืออะไรอย่างนี้ป่ะเนี่ยมันตรงจุดที่มันใกล้เคียงกันมาก
คุณผู้ชมเราก็ไม่รู้เอ๊ะนั่นฟันย่าฟันพื้นหรืออะไร
แต่ที่แน่ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปมองชาวบ้านตาขวาง
แล้วเขาจะไปไล่ทำร้ายชาวบ้านด้วยเพราะว่าบางคนดูช็อตนี้ก็เลยบอกไงว่า
น้องดอมคุณน้ำแข็งเขาจะมาช่วยถางย่าหรือเปล่า
เป็นพลเมืองดีหรือเปล่าแต่ไม่นะสิ
นอกจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้แล้วเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้นะชื่อว่านายตะ
ยุระนันอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ นี่อยู่ตรงริมถนนบ้านหนองโพที่อำเภอคูเมืองของบุรีรัมย์นะคะ
คือเขาเอาผ้ามามาผูกมาผูกที่หน้าไว้แล้วในมือถือเป็นมีดอยู่
ฟันฟันลงดินลงถนนแบบนี้ค่ะชาวบ้านผ่านมานะ
ชาวบ้านผ่านมาก็งงไงว่าเอ๊ะนี่เขามาถางย่าเหรอปรากฏว่าตัวของในตะเนี่ย
เงยหน้าขึ้นมามามองตาขวางคนก็กลัวสิเห็นว่าถือมีดอยู่ไง
ถ้าเกิดไปห้ามไปทักเดี๋ยวจะโดนมีดเฉาะมีดฟันเข้าแล้วมีด้วยนะ
ชาวบ้านที่เคยโดนในตะยุรนันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณลุงเทียม
นี่โอ้โหเห็นสภาพคุณลุงเทียม โอ้โหหน้า
โดนฟันลุงเทียมลุงเทียมไปมีเรื่องอะไรกับตะปะเนี่ย
เทียมบอกว่าลุงไม่ได้มีเรื่องอะไรขัดแย้งเลย
เคยโดนฟันไปตอนโน้นนะนะ
มีแผลที่หน้าที่หัวต้องเย็บสามสิบกว่าเข็ม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวตะยุระนันให้กลับบ้าน

โอ้โหลุงเทียมแกก็เลยกลัว
แล้วบอกอยากให้หน่วยงานเอาไปดูแลเอาไปรักษาได้ไหม อะไรไปถึงหน่วยงานไหมที่เขา เป็นภัยมากเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่า มันโด
หลายหลายคนเลยนะ บอกว่าถ้าอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆก็ยังโดน จังคือปุ่นหน้าถนนใหญ่ก็ยังถือ ฟังพี่ก็จะถือหลาย คน เลี้ยง ครับ ครับ
กฎหมายกับถ้าถ้าถ้า เอ่อ ผู้ใหญ่ดูแลแบบนี้ เออ เดี๋ยวผมจะให้หน่วยงาน

บำบัดก็บำบัดให้มันหายขาดไปเลย
โอ้โหพอลุงเทียมเอารูปให้ดู

ดูเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ดูตรงหน้า

อาการโอเคขึ้นแล้วนะคะไม่ได้เห็นรอยแผลอะไรแล้วนะคะลุงเทียม
แล้วสาเหตุล่ะตายุรนันทำไมคลั่งแบบนี้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบค่ะผู้ใหญ่ถวินยอดไฟอินบอกว่า
โอ๊ยตอนที่ยุรนันเป็นวัยรุ่นอยู่นะนะ
เขาเป็นคนจิตใจดีเลยแต่พอไปบวชเนรบวชพระนี่แหละ
ศึกออกมาปั๊บพฤติกรรมเปลี่ยนไปคุณผู้ชม
ครอบครัวของตะยุรนันเนี่ยบอกว่าอ๋อตะหันไปพวกศึกษาพวก
ศัยศาสตร์มนต์ดำมาดอม เออแล้วก็เลยไม่รู้นะว่า อ๋อ
อ๊ะมันจะเกี่ยวข้องอะไรกันบ้างโดนของหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ครอบครัวเขาบอกว่าพอศึกแล้วปั๊บเนี่ยพามาอยู่ที่บ้าน
ตะยุรนันไม่ทำอะไรเดินถือมีดออกมาโวยวายคนเดียว
แล้วเคยทั้งนอกจากทำร้ายชาวบ้านก็ไปก่อเหตุลักษัพก็มี

จะเห็นภาพตะแบบนี้ค่ะเดินไปเดินมาแล้วในมือถืออาวุธอยู่
นักข่าวของเรานะไปที่บ้านของในตะ
อยู่ด้วยกลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเขาจะมีอาการอะไรขึ้นมาจะมาทำร้ายหรือเปล่านะคะ อยากให้หน่วยงานเข้าไปดูแลหน่อยนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนค่ะ ครับ